ต่อนะคะไขปริศนาแตงโมตกเรือจมเจ้าพระยาณวินาทีนี้ยังไม่มี
ใครตอบได้นะคะว่าก่อนที่คุณโมจะเสียชีวิตบนเรือลำนั้นเกิด
อะไรขึ้นกันแน่แต่คุณแม่ค่ะพยายามที่จะเอาข้อมูลที่ได้มา
ไม่ว่าจะเป็นแชทหลุดที่ก๊อฟรายงานไปก่อนหน้านี้

แชทหลุดนั้นแหละค่ะที่เชื่อได้ว่า
คุณแตงโมถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจ

เมื่อวานนี้หลังจากที่คุณแม่ไปให้ปากคำ

นี่คือลักษณะเป็นแผ่นซีดีเพลงร็อกใช่ไหมคะ

นี่แล้วข้างในมีกระดาษคือเขียนตัวรกรุงรังเต็มไปหมดเลย
จดหมายปริศนากระดาษปริศนานี้คุณแม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครส่งมาให้คุณแม่
กลับไปตั้งแต่ตอนที่คุณโมหายตัวไป
มันมีจดหมายปริศนามาเขียนแล้วก็มีดอกไม้มีส้มแขวนอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
จดหมายฉบับนั้นช่วยให้หาคุณโมได้เจอ
ภาวนาร่วมกันค่ะว่าจดหมายปริศนาฉบับนี้จะช่วยทำให้ความจริงกระจ่าง
เพราะตอนแรกเนี่ยตีความกันว่ามีคนมาส่งมาขู่คุณแม่หรือเปล่า
แต่หลังจากที่ชาวเน็ตช่วยกัน โคนันช่วยกันปรากฏว่ามันไม่ใช่
จดหมายฉบับนี้พยายามบอกใบ้อะไรบางอย่างไปถึงคนที่กระทำ
ให้คุณโมพลาดตกน้ำเจ้าพระยาจนกระทั่งเธอเสียชีวิตหรือเปล่า
อยากให้ฟังจากปากคุณแม่ค่ะ
เป็นวงดนตรีวงนี้ใครรู้จักบ้าง
อ๋อเหรอรู้จักไม่ทราบคุณแม่ไม่ทราบนี่นะคะ นี่นี่อะไรอะ เอ้ยมันนี่มันอะไรอะเนี่ย อะไรอะ มีข้อความมีอะไรเขียนไหมครับ อ่านออกไหมอะ มันทำไมเขียนเยอะแยะยาวเหยียดอย่างนี้เราอ่านไม่ออก
แต่มันก็จะมีบางคำที่ว่า เจ้าพญา เออมีคำว่าเจ้าพญา อ่า อ่า นะ แล้วก็ แล้วก็นะคะ มี มี พญา แล้วก็นะ
ก็ทำทำคุณแม่ด้วยวิธีนี้ ให้กลัวไง ให้คุณแม่เกิดความกลัว ว่าอย่าอย่าเปิดความจริงนะ
อย่าพูดความจริงนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้ประมาณนี้
คุณผู้ชมครับ
เมื่อวานผมได้ยินได้เห็นคุณแม่แล้วก็ท่านเอาไอ้รูปนี้ที่มีลายมือมาขีดเขียนเนี่ยนะ
มันรกอิรุงตุงนังเหมือนจะบอกใบ้อะไรบางอย่างอะ
นึกว่าดูหนังไซโค
หรือดูหนังฝรั่งอยู่
เกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวน
เดี๋ยวก๊อฟพาคุณผู้ชมไปถอดรหัส ลายลักษณ์อักษรที่เขียนอยู่ในกระดาษแผ่นนั้นพร้อมกัน

ทีนี้เราก็ถามคุณแม่ต่อใครเป็นคนเอามาให้คุณแม่คะ
คุณแม่บอกว่าไม่รู้เหมือนกันจู่มีกล่องคุณผู้ชมลักษณะเป็นกล่องสีม่วง
ผูกด้วยโบสีดำมาวางไว้หน้าห้องที่คอนโดมิเนียมของคุณแม่
คำถามคือเข้ามาในคอนโดได้ไงมีคีย์การ์ดเหรอ

คำถามหลังจากที่อันนี้มันปรากฏออกมาผ่านสื่อมันพลั่งพลูออกมา
แล้วในซีดีแผ่นนั้นมีอะไรคะคุณแม่
คุณแม่บอกว่าไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้เปิดดูเลย
จะเอามามอบให้กับตำรวจคุณแม่ทำไมคุณแม่ไม่เปิดดูคะ
คุณแม่กลัวกลัวว่าไอ้สิ่งที่เปิดดูในซีดีเนี่ย
จะทำร้ายจิตใจแม่ กลัวจนไม่กล้าดู
กะว่าจะเอามาให้ตำรวจดู แล้วค่อยถามจากตำรวจ ว่ามันคืออะไร ครับ
ผมจะพาคุณผู้ชมมาถอดรหัสนะ
แล้วจะมาถอดรหัสกันเลยว่าสิ่งที่มันปรากฏมันคืออะไรบ้าง
สุดท้ายแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าไม่ได้เป็นการขู่ฆ่า
แต่สิ่งที่เจอมันเหมือนมันเป็นหลักฐานหรือการจะบอกอะไรบางอย่าง
มันมีความเชื่อมโยงได้หรือไม่อธิบายแบบนี้
แผ่นเสียงคือของวงเมทาลิก้าใช่ไหม
จมน้ำนั้นมันเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ของคุณแตงโมอย่างไร
ทำไมถึงเอาชื่อเพลงนี้มาและทำไมเพลงนี้มันถึงมีฉากจมน้ำ
แล้วทำไมถึงส่งเนื้อหาของวงนี้ของเพลงนี้มา
และคนที่จมน้ำมีการยกมือขึ้นเพื่อเป็นการขอความช่วยเหลือ

คุณผู้ชมค่อยประติดประต่อกัน
ทีนี้หนึ่งในสมาชิกวงมือเบส
แล้วไปตรงกันกับบุคคลในเรือที่ชื่อว่าเบิร์ตนั่นเอง
นั่นคือคนขับเรือหนึ่งในนั้นใช่หรือไม่
ทีนี้ไปดูแผ่นกระดาษที่มันมีข้อความต่างมากมาย
มันมีข้อความต่างมากมายผมขอดูแผ่นกระดาษ
ตรงคำว่าภรรยานี่ฮะเดี๋ยวโฟกัสไปที่ภรรยา
ถ้าดูแค่ภรรยาใต้คำว่าภรรยามีคำว่าเหินได้
แต่มันมีชาวเน็ตเอาคำว่าพระยาเหินได้ไปเสิร์ช
คำว่าพระยาเหินได้มันคือนิยายปรำปราที่มาที่ไป
ของการสร้างพระปฐมเจดีที่จังหวัดนครปฐม

แล้วเขามีการพยากรว่าลูกคนนี้เป็นดวงปิตุฆาต
คือดวงฆ่าพ่อก็เลยเอาเด็กคนนี้ให้คนเอาไปฆ่าในป่า
แต่คนที่เอาไปไม่ฆ่าแล้วมีคนในป่าคือคุณยายหอม
เก็บเด็กคนนี้ไปเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม
สุดท้ายผู้ชายคนนี้โตมาเป็นเจ้าพระยา
แต่อยากได้ภรรยาของเจ้าเมืองเป็นเมียของตัวเอง
ก็เลยบุกไปฆ่าเจ้าเมืองแล้วจะเอาภรรยาเจ้าเมืองเป็นเมีย
แต่มาหารู้ไหมว่าคนที่ฆ่าคือพ่อ
แล้วคนที่จะเอาเป็นเมียคือแม่ของตัวเอง
แล้วก็เลยโกรธยายหอมที่เป็นยายบุญธรรม

ก็เลยย้อนกลับไปฆ่ายายหอมที่เป็นแม่บุญธรรมของตัวเอง
เรื่องนี้มันปรากฏสรุปใจความได้ว่า
มันเป็นการฆ่าคนที่มีพระคุณกับตัวเอง
ฆ่าแม่บุญธรรม ฆ่าแม่บุญธรรม
กับฆ่าพ่อของตนเอง

คุณผู้ชมจะไปดูเลยว่ามันคือนิยายประลำปลาเป็นที่มาที่ไป

ฆ่าแม่บุญธรรมและไปฆ่าพ่อแท้ของตัวเอง
ฆ่าคนที่มีบุญคุณกับตัวเอง
เออแล้วมันมีคำว่าพระยาเหินได้ปรากฏในเอกสารฉบับนี้
คุณผู้ชมนี่เราพยายามถอดความร่วมกันนะคะ
พยายามที่จะลองเชื่อมโยงดูแต่เราไม่ได้กล่าวหาใคร

ทำไมเขาต้องเขียนข้อความนี้มาในเอกสารฉบับนี้
อันนี้ก็ไปเสิร์ชแล้วชาวเน็ตเขาเสิร์ชมาให้ผมไปทำกัน
ไปถอดรหัสอันนี้มาเลยว่าเออมันกลายเป็นแบบนี้
เพิ่งเคยได้ยินได้ฟังนี่แหละ
ใช่ทีนี้นอกจากคำว่าภรรยาเหินได้แล้ว
มันมีรูปนกมันมีคำว่าแมว
แมวเป็นสัตว์เลี้ยงของคุณแตงโม
แล้วคุณผู้ชมในไอจีคุณแตงโมมีการลบภาพแมวออก

แล้วทำไมมันมีข้อความนี้ในกระดาษแผ่นนี้

แล้วเขมาคือวัดเขมาพิตารามเป็นจุดที่ใกล้

ทีนี้แล้วมันมีคำภาษาอังกฤษคำว่าลีดแปลว่าอ่านใช่ไหม

แล้วก็มีเคทูมีโกดัง
มีเนี่ยมันเป็นเขียนแบบเละเทะในกระดาษ
แต่มันจับใจความถอดมาได้แบบนี้นะครับ
แล้วนักสืบโซเชียลเขายังไปเห็นคำว่ามีคำว่าโมด้วยใช่ไหม
มีคำว่าโมก็คือคุณแตงโมนะครับ
และมีคำว่า อี เอ็น ภาษาอังกฤษคือ เอ็น คือรับงาน เอ็น ค่ะ
มีคำว่าไหว้หมายถึงว่ามีการไหว้ขอชีวิตก่อนตายหรือเปล่า
แล้วมีคำอื่นก็คุณผู้ชมลองดูมันมีคำเนี่ย

ประติดประต่อโอ้โหตอนนี้ทำงานนักสืบโซเชียล
ผมเองก็เข้าไปดูพยายามจะสืบเหมือนกันว่ามันปฏิปต่อได้อย่างไร

ภาพนี้มีเรือใช่ไหมมีคนบนเรือด้วยมีการยืนมองจากคนที่อยู่ในน้ำ
อะไรแบบนี้ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นแค่ความเห็นเป็นการสืบของนักสืบโซเชียล

ไม่ได้หมายความว่าในเอกสารแผ่นนี้หรือสิ่งที่เราบอกมันจะเป็นความจริง
นะครับตำรวจสามารถตรวจสอบได้
มันมีกล้องวงจรปิดในคอนโดของคุณแม่ของคุณแตงโม
ไปดูซิว่าใครเป็นคนเอาหลักฐานอันนี้มาให้คุณแม่ของคุณแตงโม
แล้วก็ลงไปดูว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากอะไร
เขาข่มขู่หรือเขาต้องการจะบอกอะไรกับคุณแม่และตำรวจหรือไม่
คือถ้าเกิดว่าฟังจากที่ก๊อฟแล้วก็ชาวเน็ต
ช่วยกันถอดรหัสไอ้จดหมายปริศนาที่ดูรกเนี่ยนะคะ
เอามาต่อจิ๊กซอกันนะประกอบกับแชทหลุด
จำได้ไหมคะคุณผู้ชมแชทหลุดที่คุณแม่คุณแตงโมบอกว่า
มีผู้ชายคนหนึ่งส่งแชทหลุดเนี่ย
ก็คือผู้ชายคนนั้นอยู่ในเรือแล้วก็รู้เหตุการณ์ทั้งหมด
แต่ไม่กล้าพูดความจริงแล้วก็เอาแชทหลุดนั้นเนี่ย

ซึ่งแม่ของผู้ชายคนนั้นเป็นเพื่อนกับแม่ของคุณแตงโม
แล้วเอาเอาข้อมูลชุดนี้นะ
มาประกอบกับสิ่งที่ก๊อฟพยายามถอดรหัส
นั่นแปลว่าใช่หรือไม่
คนที่ส่งทั้งหมดมาให้เนี่ยคือคนที่อยู่บนเรือ

นั่นน่ะสิฮะ นั่นน่ะสิครับอะลองประติดประต่อ ใช่ไหมคะ
แล้วดูว่าหลักฐานทั้งหมดถ้าตำรวจได้หลักฐานทั้งหมดนี้ไป
จะสามารถเชื่อมโยงและประติดประต่อเหตุการณ์นี้

ตอนนี้ทุกภาคส่วนช่วยกันนะคะ
ชาวเน็ตก็น่ารักมากเลยพยายาม